คุณผู้ชมครับจากแจ่ววองพาไปกินข้าวเปิ๊บ

ฮู้จักก่อบ่ฮู้ No.
No no ไม่รู้จักฮะ
ข้าวเปิ๊บเป็นอาหารขึ้นชื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อของสุโขทัย
เปิ๊บเนี่ยภาษาท้องถิ่นแปลว่าพับไปพับมา
เราไปดูข้าวเปิ๊บสุโขทัยกันหน่อยนะครับ
นี่เขาบอกว่าช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นะครับ

สถานที่และร้านอาหารพื้นเมืองหลายแห่งได้รับความนิยมอย่างมาก
ใครไปแต่ละจังหวัดเขาก็อยากไป กินอาหาร พื้นเมืองถูก ต้องไหมนี่จะไม่มีโต๊ะจะให้นั่งเลยอะ
ใช่ไปอุตรดิษฐ์ก็กินข้าวแคบตามไปกินถึงที่เลย

ที่ร้านใหญ่เครื่องที่บ้านนาต้นจันทร์
ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัย
เปิ๊บของยายเครื่องมีสูตรพิเศษต่างจากที่อื่นนะ
คือตัวแป้งเมื่อสุกแล้วจะมีความหนานุ่ม
แล้วก็มีรูพุนของไอน้ำอยู่ทั่วแป้ง
เพราะใช้แป้งสำหรับทำเส้นแบบดั้งเดิม
ที่ต้องใช้เวลาทำเป็นสัปดาห์

หมูแดงไข่ดาวนึ่งแล้วก็ถั่วงอก

หมายถึงการพับไปพับมา
ซึ่งก็แสดงให้เห็นวิธีการทำของเมนูนี้คุณ

ใช้ผ้าขาวบางขึงบนปากหม้อดินจนตึง
แล้วก็ในหม้อดินก็จะมีน้ำต้มให้เดือดถูกต้องไหม
แล้วก็ใช้ความร้อนจากน้ำเดือดเป็นตัวเร่งให้แป้งสุก
จากนั้นใช้แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวผสมกันตามสูตร
แล้วก็เทลงไปบนผ้าขาวบางให้ทั่วรอจนแป้งสุก
วุ้นเส้นใส่ผักบุ้งนะฮะใส่กะหล่ำปีใส่ถั่วงอก
หรือว่าตามสูตรของร้านนี้ก็คือใส่ผักชีต้นหอมหมูแดงไข่ดาวนึ่งอะไรนี้ด้วย
ผักอื่นตามชอบตามชอบใจเราลงไปเลยนะ
จากนั้นก็เปิดฝานึ่งให้ผักพอสุก
พอได้ที่แล้วคุณก็พับไปพับมา
คือห่อไว้ก็เลยกลายเป็นเปิ๊บแปลว่าพับไปพับมา
นี่เปิดดูภาพคือน่าทานมากและหน้าตาแปลกแบบนี้เวลาไปเที่ยว
เราก็ไปอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
เวลาเราไปไหนเราก็อยากไปทานอาหารพื้นถิ่นของแถวนั้น

ที่ต้มร้อนตลอดเวลาด้วยเตาโบราณ
หิวเลยอยากอยากซดน้ำซุปร้อนอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เขาเปิ๊บใยเครื่องนะจำไว้เลย